คือภรรยานัดกับสามีบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปตลาดด้วยกัน
เพราะสามีไปลักษณะไปฉีดยาในสวนในสวนทุเรียน
ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่มาตามนัดเดินไปดูที่สวนทุเรียน
สามีเสียชีวิตแล้วมีหมาค่ะหมาปอมมาค่ะ
เฝ้าศพอยู่ไม่ห่างเลยนะคะ
เจ้าของมันน่ะเหรอ ใช่ มันรักแล้วก็ผูกพันมากปอมเมอเรเนียนนะคะ
เพศเมียสีน้ำตาลตัวนี้เจ็ดปีค่ะ
เนี่ย มันเฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ

คือหน้ามันออกเศร้าเลยพี่ต้นเลี้ยงหมาน่าจะ
ผมว่าเขารู้นะ ผมว่าเขารู้ นะ ใช่ไหมคะ
ว่าเจ้าของคือไม่ได้อยู่กับมันแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือชาวบ้านเองเนี่ยก็มาถ่ายคลิปเห็นไหม
คือเหมือนมันร้องไห้ด้วยป่ะตามันแบบเป็นประกายมากเลย

ชาวบ้านบอกว่าเออรู้สึกสลดใจนะเห็นภาพนี้เห็นภาพเจ้าปอมเนี่ย
มาเฝ้าเจ้าของคือเจ้าของเนี่ยชื่อว่าคุณบุญมั่นเอ็มศรีอายุห้าสิบปีเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ในสวนทุเรียนบ้านยางระหงพื้นที่หมู่สิบตำบล
เขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
นอนหงายอยู่ใต้ต้นทุเรียนแบบนี้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเสียชีวิตเนี่ยจากเพราะอะไรกันแน่นะคะ
จากการตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยแต่ที่แน่ไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือการถูกทำร้าย
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ใดทั้งสิ้น
เรามีโอกาสไปคุยกับภรรยาผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณจุธารัฐสามสารีอายุ สามสิบแปด ปี
บอกว่าคือสามี ออกมา พ่นยา ฆ่ายาฆ่าย่าที่สวนตั้งแต่เก้าโมงเช้า ปกติเขามีป่วยมีอะไรไหม ไม่ได้กินเหล้า ไม่ได้อะไร
ออกมาคนเดียวทำแบบนี้เหมือนแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ส่วนตัวเองก็ดูแลบ้านก่อนที่สามีจะออกมายังนัดกันอยู่เลย
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะออกไปซื้อของที่ตลาดด้วยกันนะ
กระทั่งบ่ายโมงรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก
ก็ไม่เห็นว่าสามีเนี่ยจะมาสักทีก็เลยตัดสินใจเดินมาตามหาที่สวนทุเรียนค่ะ

ร่างของสามีนอนคว่ำอยู่ใต้ต้นทุเรียนนะคะ
โดยมีเจ้าหมาปอมตัวนี้ซึ่งสามีรักมาก
เหมือนลูกอะค่ะนั่งเฝ้าไม่ไปไหนแบบนี้นะคะ
ก็เลยแกะออกแล้วก็พลิกตัว
พยายามให้สามีคือกลับมานอนหงาย
แต่ตอนนั้นไม่ทันแล้วสามีเสียชีวิตแล้วนะคะ
เขาเจอ เขาออกมาใครออกมาคนเดียวคนคนเดียว เออก็เลยเจอเขา คือปกติอยู่แล้วคือทุกครั้งคือเขาออกมาคนเดียวไงเขาไม่เคยเรียกนี่หรอก ไม่อะค่ะ ไม่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ปกติเขามีป่วยมีอะไรไหม ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไร แต่เราก็ไม่รู้ว่า
เขาเขาสาเหตุการตายเพราะอะไร แต่เขาจะมีแหนมมีอาการแบบเวลาตากแดดมากๆก็จะมีการเหนื่อยแล้วก็ปวดหัว
แล้วพวกนี้สุนัขนี่ออกมากับเขาบ่อยไหมที่เลี้ยงไว้

สามีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่มีโรคประจำตัว อืม

คือตอนนี้ยังไม่ทราบอะค่ะ

คือทันโทษนะคะว่าติดโควิดหรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่ก็คงต้องมอบศพให้ญาติ